เรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็โดยเฉพาะเครื่องทำน้ำอุ่น
เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่กับน้ำ
ดังนั้นตรวจสอบสภาพให้ดีนะครับเพราะว่าข่าวต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะ
และก่อนหน้านี้นะช่างเวลาที่ไปซื้อเขาจะบอกตลอดเลย
ต้องต่อสายดินนะคะทุกจุดเลยนะคะ
ว่าจะเป็นชั้นสองของบ้านก็ต้องต่อสายดิน
ต่อให้ครบทุกจุดสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทนี้นะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่จะเล่าให้ฟังเป็นเหตุที่แม่บ้านพนักงาน
ทำความสะอาดของรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต
เขาก็ไปทำความสะอาดห้องของผู้ใช้บริการตามปกติแล้วครับ
ก็ไปเปิดฝักบัวเพื่อจะเอามาล้างพื้นปรากฏว่าถูกไฟดูดนะครับ
แล้วก็แฟนหนุ่มของเขาพยายามเข้าไปช่วยถูกไฟดูดตายทั้งคู่คาห้องน้ำเลยครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในซอยเสริมศุกร์

ฝ่ายหญิงเนี่ยสภาพศพสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเหลือง นุ่งกางเกงขาสามส่วนสีดำนอนคว่ำ
มือซ้ายยังจับสายฝักบัวอยู่เลยนะ
ซึ่งก็มีน้ำไหลเจิ่งนองแล้วก็ฝ่ายหญิงไม่ได้สวมรองเท้าครับ
ส่วนฝ่ายชายสภาพสวมเสื้อแขนสั้นกีฬาสีแดงนุ่งกางเกงขาสามส่วนลายพราง
สภาพนอนหงายขาทั้งสองข้างเสียบเข้าช่วงขาของฝ่ายหญิง

ใกล้กันมีไม้กวาดดอกย่าตกอยู่
เจ้าหน้าที่จึงตัดกระแสไฟฟ้าก่อนนะ
ถึงจะเข้าไปช่วยแล้วก็นำศพทั้งสองออกมาจากห้องน้ำ
เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ซึ่งก็พบว่ามือซ้ายของหญิงสาวมีรอยไหม้เป็นทางยาว
เจ้าหน้าที่นำศพส่งชนะสูตรให้ชัดเจนที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตครับ
จากการสอบสวนทราบว่านุ่มพม่าเป็นพนักงานของรีสอร์ท
ก่อนเกิดเหตุได้ทำงานตามปกติแล้วครับโดยมีแฟนสาวเข้าไปช่วยงาน
แล้วก็หายเข้าไปในห้องน้ำก่อนที่เพื่อนบอกว่านานผิดปกติ
เข้าไปตามแล้วก็ตกใจเพราะว่าพบว่ากลายเป็นศพแล้วนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าขณะทำความสะอาดห้องพัก
หญิงสาวได้เข้าไปทำความสะอาดภายในห้องน้ำ
โดยการใช้ฝักบัวฉีดล้างพื้นห้องน้ำ
แต่เกิดไฟฟ้าจากเครื่องทำน้ำอุ่นรั่ว
ทำให้ดูดติดกับฝักบัวแล้วก็ล้มลง
แฟนนุ่มซึ่งกำลังกวาดขยะอยู่ข้างนอกได้ยิน
ก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยดึงจนถูกไฟฟ้าดูดซ้ำด้วยกัน
ก่อนที่จะล้มลงแล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
ด้านตำรวจจะได้สอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป
รวมถึงตรวจสอบเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องทำน้ำร้อนเครื่องนี้ด้วยนะครับ